พบกับอาจารย์พอพาทินีผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

สวัสดีค่ะหมอไก่ค่ะ
ไก่พอพาทินีมาพบกับเราทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะ
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องราศีที่มีเกณฑ์ยิ้มรับทรัพย์แน่นอน

ถ้าอย่างนั้นเริ่มที่อันดับสามค่ะ
อันดับที่สามเนี่ยก็คือชาวราศีพฤษภ
พฤศพ ทำไมอะคะ อ่าชาวราศีพฤษภเนี่ยโหคือ

นะเพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอุปสรรคเยอะจะเก็บเงินแล้ว

บางทีก็แบบว่ามีเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบ
เรื่องของโดนโกงโดนอะไรไปบ้าง
แต่ว่าตอนนี้ดวงการเงินดีขึ้นมาก
แถมมีโอกาสได้ลาบอีกด้วย

คือโอ้โหถ้าสมมุติว่าชาวราศีพฤกษกที่ฟังอยู่เนี่ย

ต่อมรู้สึกวิญญาณแบบว่านักลงทุนเข้าสิงเลยใช่ไหม

แต่ว่าคือต้องใจเย็นนะ

มันก็ยังติดอิทธิพลของดาวเก่าอยู่หน่อย
ถ้าสมมุติว่าลงทุนแนะนำให้ลงทุนแบบเล็กไปก่อน

แต่ว่าถ้าสมมติจะให้ดวงดีมากกว่านั้นเนี่ย
ควรจะไป เอ่อ ไปที่ศาลแม่นาคพระโขนง นะ ค่ะ
ที่นี่ขึ้นชื่อเลยเรื่องการขอพรเรื่องโชคลาภ
คุณชนะก็เคยไปใช่ไหมใช่ครับเคยไป
โอ้โหโดยเฉพาะยิ่งอย่างยิ่งวันที่กำลังจะ
ก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะใช่
ถ้าวันสิบห้าอย่างนี้จะคนเยอะใช่ไหม
วัดมหาบุตรกรุงเทพนะคะ
มีแนะนำเลขนำโชคด้วยหมอไก่

ก็คือเลขเจ็ดนะ สำหรับชาวราศีพฤกษภ
ลองไปขอดู ค่ะ เจ็ดเหรอคะ
เป็นคนชอบเจ็ดนี่เลขพี่เจเลยนะเนี่ย
นี่ผ่านไปสำหรับอันดับที่สามนะคะ
ราศีพฤศกจากร้ายกลายเป็นดีและเริ่มดีขึ้น
ก็ถ้าอยากลงทุนก็นิดหน่อยไปก่อน
พอหอมปากหอมคอนะส่วนอันดับที่สองล่ะคะ
อันดับที่สองเนี่ยก็คือชาวราศีเมษ

จริงชาวราศีเมษไม่ได้ดีเฉพาะเรื่องการเงินอย่างเดียวนะ
คือดีทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วยโหดี
คือคือครบหมดเลยอะ น่าอิจฉามากเลยนะ ค่ะ ดีจัง

คือชาวราศีเมษในเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ได้ลาบจากหลายทาง

ถ้าสมมติลงทุนก็ไม่เสียหายอะไรร้องนิดหน่อยหน่อยก็ดีนะครับ

ควรจะไปที่ศาลเจ้าแม่งูจงอาง ครับ

ใช่ค่ะใกล้กับเซ็นทรัลพระรามสอง ค่ะ

ค่ะสำหรับคนราศีเมษที่จะยิ้มรับทรัพย์เป็นอันดับที่สองนะคะ
มาดูอันดับที่หนึ่งกันบ้างนะคะว่าราศีอะไร

เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือดวงอยู่ระดับปานกลางมาตลอด
คือดวงดีจริงนะคะถ้าสมมุติว่าช่วงนี้ลงทุนเนี่ย
แต่ว่าถ้าจะสมมติว่าจะให้ดีขึ้นเนี่ยแนะนำว่าให้ไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
ตรงแถวบางว่าไม่ใช่ให้คุณไปกินขาหมู ให้ให้ไปไหว้ไหว้ไหว้เจ้าก่อนนะคะ
ทำไมต้องไปไหว้เจ้าพ่อเสือรู้ไหม เพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยทำไมคะ
ราศีมีนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบบางทีมันสองจิตสองใจอะจะลงทุนดี ไม่ลงทุนดียึกยึกยักยักยึกยึกยักจนสุดท้ายบางทีโอกาสมันผ่านไป ก็คือไปไหว้เนี่ยให้มีความกล้าในเรื่องของการแบบที่จะตัดสินใจอะไร อืม ครับมีความ
อย่างเออใช่สักนิดหนึ่ง ส่วนเลขนำโชคก็คือเลขแปดนะครับอันนี้เลขแปดเลขดีนะ เป็นเลขมงคลอยู่แล้วด้วยนะก็ลองดูนะคะสำหรับสามราศี
จะมีเกณฑ์รับทรัพย์ในช่วงนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะเอามาเช็คดวงชะตากับคุณผู้ชมทางบ้าน
ผู้โชคดีนะคะท่านแรกนะคะคุณแจ็คนะคะ
คุณแจ๊คเกิดวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสองคุณแจ๊ค
ถามมาเรื่องหน้าที่การงาน
เรื่องการงานถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าดีมาก
สำหรับของคุณแจ็คนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าแบบ
เหมือนกับดวงมาฟ้าเปิดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ถ้าสมมติทำอะไรอยู่ตอนนี้มันก็มีโอกาสที่แบบ
มันจะสำเร็จได้ โดยไม่ยากเลย ครับ
อาจจะแบบมีลูกค้าหรือว่ามีผู้บังคับบัญชาเป็นเพศ ชาย ค่ะ

ถ้าอยากทำอะไรให้รีบทำเลยโอกาสมาแล้วนะคะ
แต่ว่าคือดวงเนี่ยจะดีไปถึงประมาณช่วงกลางปีนี้เท่านั้น
ประมาณสักมิถุนาใช่ค่ะกลางปีใช่ก็คือถึงวันเกิดประมาณนั้นใช่ค่ะ

เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรให้รีบทำก่อนวันเกิดเลย
รีบทำเลยนะ ช่วงเวลาที่ดีสำหรับการงานนะคะ
ถูกต้องค่ะท่านที่สองนะคะคุณระมิตานะคะ
เกิดวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถามมาสองเรื่องการงานกับความรักค่ะ
คือในช่วงปีนี้เนี่ยจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบโอ้โหมาก
มากมายเลยต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการงาน
แต่ว่าคืองานที่ทำจะประสบความสำเร็จดี

ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าทางคุณละมิตาเนี่ยทำงาน
อยู่อย่างเดียวนะทำอยู่อาชีพเดียวเนี่ยก็มีโอกาสวางแผน
ทำอาชีพเสริม ซึ่งมันเป็นแบบว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมในเรื่องของการเริ่มต้นในการที่แบบจะทำงานหรือเริ่มกิจการ ครับ
ถ้าทำในช่วงนี้มันมีโอกาสที่แบบธุรกิจมันจะไปไปไปรุ่ง ใช่ อ่าเรื่องความรักไม่ได้บอกมาว่า อืม อะส่วนความรักล่ะครับ
สถานะไหน โสดแล้วมี คู่หรือเปล่าก็ก็ไม่รู้นะ คะ อ่าทั้งสองนะคะก็คือถ้าสมมุติว่ายังโสดอยู่เนี่ย โสดหรือ เปล่า เอา ทั้งสอง เลยกันค่ะ อืม

ถ้ามีถ้าเป็นคนโสดใช่ไหมจะมีคู่
แล้วถ้าเป็นคนมีคู่ล่ะคะ

รำคาญคนรักอาจจะแบบจู้จี้จุกจิกบางที
ก็แบบว่านิสัยใจคอไม่ตรงกัน

ประคองกันไปเล็กน้อยนะคะ

ที่การงานก็ต่อยอดได้ความรักก็ยังดีอยู่นะคะ

สุดท้ายนะคะป้าทิพย์ค่ะ

ป้าทิพย์เกิดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า
ถามมาสามเรื่องสุขภาพการเงินการงาน
เรื่องแรกก่อนเลยนะคะเรื่องของสุขภาพ
อาจจะต้องแบบมีเรื่องให้ต้องระวังนิดนึงนะคะ
เรื่องที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่องของพวกความดันหัวใจสายตา
รวมถึงพวกระบบทางเดินอาหารโอ้โหฟังดูอาจจะเยอะแยะ

อาจจะต้องแบบเฝ้าระวังเอาไว้นิดนึงมันอาจจะไม่ได้แสดงอาการแบบอยู่ดีแบบว่าอู้เป็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะแบบระวังไว้นิดนึงหรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นโรคพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย

ส่วนเรื่องของการเงินล่ะครับพอจะมีดงมีดวงไหม
ก็คือดวงของป้าทิพย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเงินเก็บเยอะ
แต่คนภายนอกอาจจะไม่รู้ว่าจริงเขาเป็นคนมีเงินเก็บ

คนภายนอกคือดูไม่รู้แต่จริงเขาเป็นคนมีตังค์
แล้วปีนี้มีแนวโน้มว่าจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
แต่ว่านะคะแต่ว่าวิญญาณนักลงทุนอย่าเพิ่งเข้าสิงนะคะ
เพราะว่าคืออย่าเพิ่งเสี่ยงดวงเลยเพราะว่ายัง

ใช่ค่ะเงินที่มีอยู่จะได้งอกเงยนะ
มาดูเรื่องการงานบ้างป้าทิพย์ช่วงนี้เป็นยังไงคะ
ในเรื่องของการงานตามพื้นดวงหลักเนี่ยก็คืองานของป้าทิพย์เนี่ยเขาจะแบบมีปัญหาเข้ามาตลอดเวลา
ปัญหาเข้ามาท้าทายความสามารถของเขา
คืองานเขาต้องมีการคิดมีการวิเคราะห์มีการแก้ไข
ปรับปรุงจากสิ่งที่มันไม่ดีให้มันกลายเป็นสิ่งที่ดีที่ใช่
ซึ่งในปีนี้ก็แบบว่าจะมีปัญหาเข้ามาเหมือนกัน
แต่ว่าไอ้พวกปัญหานี้ก็คือจะโดนแบบว่าโดนป้าทิพย์เนี่ยจัดการเคลียร์หมดเรียบร้อย
สำเร็จแน่คือสามคนที่ส่งดวงมาเนี่ย
ดวง ดี ดวงดีหมดเลยนะคะ เรียกว่า ดีหมดเลย
แล้วก็ถือว่าดวงดีจริงเพราะวันนี้เป็นสามผู้โชคดีที่ได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่
วันนี้เป็นอะไรคะ ว้าวหลวงพ่อโสธรทั้งสามท่านเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อ่าหลวงพ่อโสธรค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะสามผู้โชคดีวันนี้ได้รับวัตถุมงคลไปด้วยได้ตรวจสอบดวงชะตากันด้วยนะคะ
สวยมากเห็นไหมงั้นเดี๋ยวถามหมอไก่ต่อเลยดีกว่า
วันนี้เนี่ยเราคุยกับคุณผู้ชมไปเราถามคุณผู้ชมว่า
ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ปี่ในการเรียกงูขึ้นมาเนี่ย
หมอไก่จะใช้อะไรเรียกงูขึ้นมาดีคะ

ทำไมรู้ไหมเพราะว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันไง

คุณจะต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่าหลายคนคิดเหมือนกัน
ใช่หัวข้อนี้ยกให้คุณชนะชนะไปเลยค่ะ

ตากันไปครบถ้วนสามท่านพร้อมกับราศีที่เตรียมยิ้มรับทรัพย์กันไปเลยนะคะ